เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมพลังให้กับพวกเรากันก่อนนะคะ
พร้อมหรือยังปักหมุดกันก่อนดีกว่าว่าจะไปที่ไหนกัน

ใกล้กรุงเทพมหานครมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งคุณผู้ชม
ที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์

ไม่ได้โม้ของกินเพียบ
ถ้าไม่ได้กินเมืองมนุษย์จะไปกินเมืองอะไรล่ะคะคุณ

พูดได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
โดยเฉพาะคนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ถ้าเอ่ยชื่อร้านข้าวแกงป้าแขกรับรอง

เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาขายมายี่สิบห้าปี
แล้วก็การันตีความอร่อยติดป้ายไว้ตัวใหญ่เลยคุณผู้ชม

มาซื้อตลอดไม่ขาดสายเลยนะคะ
ซึ่งร้านนี้ค่ะตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟแม่กรอง

พวกพนักงานที่ทำงานออกกะดึก
นักท่องราตรีก็จะแวะเวียนมากินข้าวแกงกันก่อนกลับบ้าน

แขกเนี่ยเขาขายกันตั้งแต่เวลาห้าทุ่มไปจนถึงตีสี่คือช่วงดึกเลย

ตอนแรกป้าก็ขายตอนตีสามอะตีสามตีสี่สมัยนั้นมันร้านอาหารมันเลิกตีสาม ก็มาขายตีสาม
แล้วตอนหลังมาร้านอาหารมาเลิกหกทุ่มก็เลยเลื่อนเวลา เลื่อนเวลามาแล้ว
ทำไมทำมาเดี๋ยวนี้ต้องขายห้าทุ่มเนี่ยเปิดเปิดห้าทุ่ม
ก็ต้องตื่นมาทำทำของตั้งแต่

ไม่งั้นมันไม่ทันคนกิน ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เรื่อยมาก็เลยต้องเปิดห้าทุ่ม
เปิดทีแรกคิดว่าจะขายได้ ต้องขายได้สิ เพราะว่ามันก็มีคนช่วงกลางคืนนะ
พวกร้านอาหารพวกนักเที่ยวกลางคืนอะ
ขายมา ยี่สิบห้า ปี สูตรเด็ดเคล็ดลับก็อยู่ที่รสชาตินี่แหละ
อร่อยจัดจ้านถูกใจครับ
เมนูแต่ละวันก็จัดเพียบเลยนะยี่สิบห้าเมนูราคาก็ไม่แพงอย่างข้าวแกงเนี่ยนะคะ
ก็จานละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ใครอยากจะนั่งกินที่โต๊ะก็ได้ใครอยากจะได้บรรยากาศแบบริมรถไฟ
ก็ไปนั่งก็ได้ที่รางรถไฟเอาให้อร่อย
ส่วนช่วงเวลาวันขายเนี่ยนะคุณผู้ชมหยุดจานกับอังคาร

เพราะฉะนั้นเราจะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้คุณผู้ชม
โทรไปถามป้าแขกก่อนเลยเปิดใครไหม
ขายกี่โมงมีอะไรกินบ้างจองไปก่อนได้ไหม
นี่เบอร์ขึ้นให้แล้วนะคะคุณผู้ชมไปได้

ไปถึงก็สั่งทุกอย่างเลยได้ไหม?
คิดไปจากบ้านก่อนดีกว่าดิฉันว่าเสียเวลาคนรอข้างหลัง

หลังนี่มองตาแดง